เพื่อให้รู้เท่าทันคนที่เข้ามาขโมยของในร้านสะดวกซื้อกันหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีในร้านสะดวกซื้อ
ภาพวงจรปิดจับภาพไว้ได้ว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยของโดยมีคนดูต้นทางให้
พนักงานร้านบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลย
สิ่งที่คุณเอาไปเนี่ยทำให้ฉันเนี่ยเดือดร้อนของหายควักกระเป๋าจ่ายเงินแทนนะ เออนะครับ ค่ะ
นี่ก็เลยเอามาให้ดูกันเพื่อให้รู้เท่าทันของขโมยขโจรนะฮะ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดภายในห้างสะดวกซื้อโลตัสเอ็กเพรส
ภายในซอยแมรี่หมู่ห้าตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
จับภาพวัยรุ่นซึ่งหยิบสินค้าใส่กระเป๋าตัวเองนะฮะ

แล้วก็เดินออกไปนอกร้านหน้าตาเฉยไม่ยอมจ่ายเงิน
ทำให้พนักงานรีบโทรศัพท์แจ้งไปยังสถานีตำรวจภูทรเมืองชมบุรี
ต่อมาตำรวจสายตรวจที่อยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถรวบตัวไว้ได้
ทราบชื่อคือนายธเนธแซ่บูอายุ ยี่สิบ ปี
กล้องมันจับไว้ได้เพราะว่าภาพในกล้องมันไปปรากฏอยู่ตรงเคาน์เตอร์
ก็ชัดนะ เออนะครับนางสาวสวรรคมากหุ่นพนักงานร้านสะดวกซื้อเล่าให้ฟัง
บอกว่าเห็นผู้ต้องหาเข้ามาที่ร้านเป็นประจำ
แล้วก็เดินออกไปเป็นประจำโดยบางทีก็ไม่เห็นซื้ออะไรเลย
ตัวเองก็ไม่กล้าที่จะตรวจค้นนะครับเพราะอยู่กันสองคน
บางทีไม่มีผู้ชายอยู่ไม่มีพนักงานผู้ชายอยู่นะครับ
จนวานนี้คนไม่ค่อยมีจึงให้เพื่อนอีกคน
อะเธอไปดูซิในกล้องวงจรปิด
ฉันเห็นลูกค้าสองคนนี้มาบ่อยไม่เห็นซื้อเลยจะมาดูอะไรนะครับ
ปรากฏว่าได้เห็นภาพพฤติกรรมดังกล่าวเกิดขึ้น

ฝากไปยังผู้ที่ชอบทำพฤติกรรมแบบนี้ว่าอย่าทำเลย
เพราะพนักงานเดือดร้อนของหายต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินแทนนะครับ